คุณผู้ชมคะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่
ร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ที่ระบุเอาไว้ชัดเจนเลย
ว่าคุณสมบัติของนักโทษที่จะได้รับพระราชทาน
ภัยโทษมีใครอย่างไรบ้างชัดเจนแล้วนะคะ
คุณผู้ชมว่านักโทษในคดีข่มขืนจะไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษค่ะ
นี่คือเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชกฤษฎีกา พระราชทานอภัยโทษ
ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สอง
และโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม
ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อให้ผู้ต้องโทษมีโอกาสกลับตัวเป็นพลเมืองดี
สำหรับนักโทษที่มีคุณสมบัติได้รับการอภัยโทษปล่อยตัวเช่น
ต้องเหลือโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือได้รับโทษแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม
และผู้ต้องโทษที่พิการตาบอดสองข้าง มือเท้าด้วน ทุพพลภาพชัดเจน
หรือเป็นโรคที่แพทย์รับรองว่าไม่สามารถรักษาในเรือนจำให้หายได้

ปราบปรามการทุจริตค่ะ ความผิดต่างๆเหล่านี้ไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษนะคะ
นายชาญชาวชายานุกิจประหลักกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
คุณสมบัติได้รับการอภัยโทษทางเรือนจำในพื้นที่จังหวัดต่าง
จะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดผู้พิพากษาศาลและอัยการ
ร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบผู้ต้องขังที่ได้รับการอภัยโทษ
และส่งรายชื่อให้สารออกหมายปล่อยหรือลดโทษ
ส่วนเรือนจำกลางให้ผู้บัญชาการเรือนจำเป็นคณะกรรมการค่ะ
มีเวลาพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหรือ สี่ เดือน